ไปที่จะพาไปดูเป็นพิธีกรรมโบร่ำโบราณค่ะคุณผู้ชมดิฉันว่าน้อยคนนะที่จะรู้จักอย่างคุณชนะอย่างเงี้ยไม่รู้จักแน่นอน มันเป็นพิธีกรรมเกี่ยวกับความเชื่อด้วยแล้วเป็นพิธีกรรมอะไรไปดูอะไร อุ๊ยอะไรคะ

ว่าภาพที่เรากำลังดูอยู่เนี่ยคุณผู้ชม
เป็นพิธีกรรมโบราณของคนทางภาคอีสานค่ะ
พิธีกรรมนี้มีชื่อว่ามัตราสังคุณทวดกล้วย
หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือพิธีกรรมเบิกเมนใหม่นั่นเองนะคะ
เราเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนที่ฟังอยู่
อาจจะเพิ่งเคยได้ยินชื่อพิธีกรรมนี้
แม้กระทั่งว่าเราอาจจะเคยนำเสนอไปบ้างแล้ว

พิธีกรรมนี้ค่ะเขามีขึ้นเพื่อใช้สำหรับทดสอบเมนใหม่ของวัด
คือปกติเวลาวัดไหนสร้างเมนใหม่ค่ะ
เขาก็จะมีวิธีการทดสอบไงคะว่าเมนนั้นสามารถใช้งานได้จริงไหม
ควันเอ่ยอะไรเอ่ยมันจะแบบขึ้นไปทางปล่องควันถูกไหม
แล้วมันเผาไหม้ได้หมดไหม
คือเขาก็เลยนำต้นกล้วยมาตกแต่งภายนอกให้รูปร่างลักษณะเหมือนคน
แล้วก็มีการจำลองพิธีกรรมเหมือนจริงเลยคุณเห็นไหม
มัตราสังให้กับกล้วยนะแล้วก็มีการจัดงานศพแบบนี้นะคะ
แล้วก็นำต้นกล้วยไปทดลองเผาในเมนใหม่
ถ้าหากต้นกล้วยต้นนั้นไม่ได้ดีคือไม่มอดไหม้

มันคือแปลว่าเมนนั้นสามารถใช้งานได้จริง
คือเมนแล้วก็เตาเผาไม่ได้เสียหาย
หลังจากที่มีการเผากล้วยนั้นก็คือจะสามารถนำไปใช้การได้จัดพิธีเผาศพมนุษย์ได้จริงๆนั่นเองนะคะ
แล้วเหตุผลที่ทำพิธีนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าต้นกล้วยเนี่ยมีน้ำเยอะคล้ายกับลักษณะร่างกายของมนุษย์
ถ้ากล้วยไหม้ได้ดีร่างกายของมนุษย์ก็สามารถไหม้ได้ดีเช่นเดียวกัน
ชื่อติดไว้ตรงโรงด้วย หลวงตากล้วย ไปไม่กลับ ฟื้นไม่มี อ่านไม่ทัน หลับไม่ตื่น ไม่พ้น
เป็นพิธีกรรมโบราณค่ะตามความเชื่อนะคะของคนในท้องถิ่นเขานะคุณผู้ชมก็ดูแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
บางพื้นที่ชาวอีสานก็จะเรียกว่าผีต้นกล้วยนะคะค่ะก็เป็นประเพณีอย่างที่ว่าแหละหลังจาก
ทวดกล้วยใช่ไหม ไม่ใช่ทอดกล้วยนะ ทวดกล้วย
ทวดกล้วยค่ะกล้วยไหม้อย่างนั้นคุณจะไปทอดเหรอคะ หรือคุณจะทดสอบแทนค่ะ